คุณศรีสุวรรณเอามาโพสต์
บางคนบอกโพสต์ล่อเป้า
ทรัพย์สินของพศที่ได้มาในขณะอยู่ในสมณเพศ
ต้องตกเป็นของวัดเมื่อพระรูปนั้นลาศิกขา
เว้นแต่จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่จะสละสมณเพศ
นะฮะคือพระมหาภัยวันมาโพสต์ต่อเลยมาโพสต์ในเพจ
ไพรวันวรรณบุตรนะก็คือของพระมหาภัยวันนั่นแหละโอ้โหตอบ
โต้แบบ เผ็ดสุดๆนะฮะ ดุเดือดสุดๆบอกว่าลุงศรีแกจะโง่
แล้วขยันหรือโง่แล้วอวดฉลาดคนเดียวอัตมาไม่มีปัญหานะ
ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ใน
สมณเพศเมื่อพระภิกษุนั้นมรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัด
เว้นแต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไประหว่างนั้นนะฮะ ปลเรียน
กฎหมายมาเพื่อโง่ขนาดนี้เสียเวลาเรียน นี่ยัง โอ้โหฟาดแรงมาก
ไม่ศึกขนาดนี้นะฮะ ศึกจะ ขนาดไหน นะฮะ คือคือผมว่าท่านคงคงเต็มที่อะ

กูยังไม่ตาย สภาพ อืม
ทำไมพูดถึงประเด็นยังไม่ตายอะคะ
ตายไม่ตายเนี่ยมันอยู่ที่ว่า

แต่ว่าเนี่ยก็ยังไม่ตายไง
คือประเด็นคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช่ไหมคะ
เขาระบุไว้ว่าถ้าเกิดว่าตาย
สินของพระต้องตกเป็นของวัด

คือถ้าเกิดว่าแค่ศึกแล้วทรัพย์สินต้องตกเป็นของวัดใช่หรือเปล่า
ตามกฎหมายคือไม่ใช่นะ
เอาคนที่เขาอยู่ในวงการกฎหมายมาคุยกัน

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวบอกว่า
ทรัพย์สินพระตอนศึกไม่ต้องคืนวัด

ถ้าศึกเงินทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างบวช

แล้วมาคนที่เกี่ยวข้องกับพระอีกคนนึง

สำนักเลขาธิการมหาเถระสมาคม

รองโฆษกพศสำนักงานพระพุทธศาสนา
บอกว่าทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างบวชเป็นพระภิกษุ
หากญาติโยมถวายพระมหาภัยวันเป็นการส่วนตัว
ก็จะเป็นสิทธิของพระมหาภัยวัน

พี่ศรีแกฉีกตำราฉีกทุกตำราเหมือนกันนะ

เอออ้าวล่าสุดพระมหาภัยวันนะครับ

ไพรวันวรรณบุตรน่ะเป็นภาพนอนตะแคงอยู่บนสนามย่า
แล้วระบุข้อความว่าหนาวมากเลยต้องอาบแดด
คุณผู้ชมคงรู้ว่าไปกระทบถึงใครนะฮะ
เอาล่ะในเฟซบุ๊คของพระมหาสมปองบ้าง
พระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับ

เตรียมจะถ่ายทำรายการสติสัมปชัญญะ
ซึ่งเป็นรายการคู่ด้วยกันครั้งสุดท้าย
ก่อนที่พระมหาภัยวันท่านจะลาศิกขา
โพสต์ข้อความระบุว่า
ธันวาต้องลาจากโชคดี
เคาะแล้วดิอย่างนี้เหมือนเคาะเลยนะ โอ้โหเคาะแล้ว

แล้วก็มีการคาดการณ์กันนะฮะว่า
ท่านคงจะลาศิกขาที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ

มีการเก็บของย้ายของอะไรเรียบร้อยหมดแล้วด้วย